จำได้ไหมก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปที่มีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งกำลังให้นมลูก

ตำรวจเนี่ยจับตัวได้แล้วนะคะแล้วเขาก็สารภาพว่าเขาทำตามใบสั่ง
แล้วก็มีแก๊งในการที่จะร่วมทำกันแบบนี้
เพื่อเอารถไปขายต่อให้กับในทุนชาวลาว

ล่าสุดตำรวจตามจับได้ยกแก๊งแล้วนะคะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานีออกมาแถลงข่าว
การขยายผลจับกลุ่มแก๊งลักจักรยานยนต์
ขายในทุนชาวลาวสี่คนค่ะ
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งในสี่เนี่ย
ขโมยรถจักรยานยนต์ของนางสาวสอนมณีคำแพงวัยยี่สิบสองปี
แม่ลูกอ่อนที่กำลังให้นมลูกอยู่ในบ้านซอยหนองบัวสาม
ชุมชนหนองบัวสามเขตเทศบาลนครอุดรธานี

ตำรวจขยายผลจับกลุ่มแล้วเนี่ยก็คือตามจับมาได้ยกแก๊ง
ซึ่งทั้งหมดร่วมกันก่อเหตุขโมยรถ
ไปส่งขายให้ในทุนที่ลาวรวมแล้วกว่า สามสิบ คันค่ะ
ค่าจ้างเป็นทั้งเงินสดแล้วก็ยาบ้า
ผู้ต้องหาทุกรายยอมรับชดใช้เยียวยาผู้เสียหายนะคะ
แต่เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีอาญาค่ะมันยอมความไม่ได้
ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานหรือรับของโจร

ส่วนใหญ่นะรถที่ถูกขโมยที่เมืองไทยก็ถูกส่งข้ามไปขายยังฝั่งลาว

แต่ว่าคนผ่อนยังผ่อนไม่หมดเลย
ใช่เพิ่งเอาออกมาไม่นานรถก็ไม่ได้คืน นะครับ